ดูความเคลื่อนไหวอื่นๆกันเพิ่มเติมนะคะคุณผู้ชมคะ
มาดูเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อช่วงตีสี่ที่ผ่านมา

คือฝ่ายหญิงเนี่ยหึงหวงฝ่ายชาย

สังสรรค์เสร็จแล้วไปไหนอะไรยังไง

โอ้โหทีนี้ฝ่ายหญิงโมโหมาก
ถึงขั้นแทงฝ่ายชาย

ตำรวจสพบาลมุงได้รับแจ้งเหตุนะคะ

เกลืออำเภอบางละมุงจังหวัดชนบุรี

คราบเลือดเต็มหน้าระเบียงเลยค่ะ

เป็นชาวจังหวัดนครราชศรีมา
ตามตัวมีร่องรอยถูกของ

โดนเข้าไปจุดสำคัญเลยค่ะ
ใต้ราวนมด้านซ้ายหนึ่งแผลเสียชีวิต

ก็เป็นชาวไทยเป็นชาวจังหวัดนครราชศรีมา

นางสาววันลินอายุยี่สิบเจ็ดปี
คนที่ใส่เสื้อสีส้มคนนี้นะคะ
นั่งร้องไห้อยู่ข้างศพ

มีมีดนะคะเป็นมีดทำครัว

ก็ไปตรวจสอบภายในห้องด้วยนะคะ

คล้ายกับว่าจะมีการต่อสู้กันด้วย

ตำรวจก็ไปคุยกับเจ้าของห้อง

นางสาวซาวอนไม

ก็ไปส่งพี่คนนึงกลับที่พัก
แต่ตัวผู้ตายบอกว่า
โอ๊ยเมากลับบ้านไม่ไหว

กลับบ้านไม่ไหวก็เลยปูที่นอนให้

กับตัวผู้ตายอะนะนี่ค่ะ

แอบสะกดรอยตามมาแล้วมาเจอ

แค่เห็นว่าเมาก็เลยปูให้นอนในห้องแค่นั้น

เอามีดมาเลยนะคะแทงเข้าที่ใต้ราวนมซ้าย

วันนี้เราก็เลยส่งคุณระวีการแก้ววิจิต

หอพักที่เป็นจุดเกิดเหตุนะคะ
ก็ลักษณะเป็นอาคารสามชั้นค่ะ

ก็เล่าให้ฟังว่าก่อนเกิดเหตุ
ตัวผู้ตายขับรถ

ก็เห็นแล้วแหละว่าคงไปดื่มไปเมากันมา

ก็เลยรีบแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาตรวจสอบ
แล้วสุดท้ายมันก็เกิดเหตุจริง

เจ้าหน้าที่ก็มาถึงพยายามจะช่วย

ตัวผู้ตายคือหายใจรวยรินแล้วอะ

ต่างก็โอ้โหโวยวายบอกว่า

แล้วก็มีประกาศเรื่องของโควิด สิบเก้า
เขาก็หยุดงานกันโดยเฉพาะแรงงานต่างด้าวนะคะเจ้าของห้องตรงนี้ไม่เคยมีปัญหาอะไรกับใครแต่ว่าล่าสุดได้แจ้งขอย้ายออกตอนสิ้นปีบอกว่าจะกลับบ้าน ยังไม่ทันได้ย้ายออก ยังไม่ทันได้ขนของก็มาเกิดเรื่องแบบนี้ซะก่อนค่ะ
ส่วนตัวผู้ตายกับภรรยาของผู้ตาย
คนที่ดูแลหอพักเขายืนยันว่าไม่เคย
ที่หอพักนี้ไม่เคยมาที่ห้องห้องนี้ค่ะ
ไปเลยครับ ลุกไปก่อน คือ

แล้วผู้ชายขับมาส่งเป็นเพื่อนร่วมงานกัน
รู้แค่นั้นแล้วผู้หญิงเขาก็ตามมา
แล้วก็ทะเลาะกันอยู่ข้างหน้าห้องนี่แหละ

แล้วก็ออกมาข้างนอกมาทะเลาะตรงระเบียงต่อ
ผมได้ยินผมก็เลยโทรเรียกกู้ภัยมา
นั่นแหละแล้วก็กู้ภัยมาก็ขึ้นไป
ไปไปดูไปดูเหตุการณ์แล้วก็ตำรวจก็มานะครับ
ทีนี้ค่ะทางตำรวจชุดสืบสวนสพบังละมุง
ก็ต้องเชิญตัวเจ้าของห้อง
ไปสอบปากคำเพิ่มเติมที่สพบังละมุงนะคะ
ก็ต้องสอบถามแล้วค่ะว่ารายละเอียดมันคืออะไร
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นได้ยังไงบ้าง
เบื้องต้นตัวผู้ต้องหาก็คือภรรยาของผู้เสียชีวิต

เขาบอกว่ามันเป็นลักษณะของการยื้อแย่งมีดกัน
ไม่ใช่ตั้งใจอยู่ดีถือมีดไปแทง

แล้วมีดเนี่ยไม่ได้แบบพกมาติดตัวเพื่อตั้งใจจะมาแทง
ตัวภรรยาของผู้เสียชีวิตบอกว่ามีดอยู่ในห้องห้องนี้อยู่แล้ว
ระหว่างที่ยื้อแย่งมีดเนี่ยก็ไม่รู้ว่ามีดไปโดนสามีตัวเองตอนไหน
เพราะมันเป็นความชุลมุนวุ่นวายในห้องเขาบอกแบบนี้
เจ้าของห้องก็ยืนยันคำให้การเดิมที่เล่าไป
แล้วก็ไม่ขอตอบคำถามอะไรนักข่าวทีนี้ค่ะ
ตัวในจ้างของเจ้าของห้องคือเจ้าของห้องเขาเป็นแรงงานชาวกัมพูชาก็ต้องให้ในจ้างมาด้วยนะคะ
พอให้ข้อมูลกับตำรวจเสร็จก็พาออกไปจากโรงพักบังละมุงทันทีเลยค่ะ
คุณระวีการทีมข่าวของเราไปคุยกับพ่อของผู้เสียชีวิตค่ะ
นายสายชนเผือกฉายาอายุห้าสิบสองปี
กับญาติญาติก็เหมารถตู้มาจากจังหวัดนครราชศรีมาเพื่อมาดูศพนะคะ
พ่อบอกว่าพอรู้ข่าวว่าลูกชายถูกแทงตายเป็นลมเลย
เหมารถเดินทางมาตั้งแต่ตีห้ากว่ามาถึงตอนบ่าย
ไม่ทันได้ดูศพลูกชายก็ต้องมาให้ปากคำที่โรงพักก่อน
ไม่คิดว่าลูกชายจะมาถูกภรรยาแทงตายแบบนี้
คบกันมาเป็นสิบสิบปีมีลูกด้วยกันนะคะเป็นลูกสาวสามขวบค่ะ
ก็อยู่กับพ่อที่นครราชศรีมา
แล้วพ่อบอกว่ามันเกิดเรื่องแบบนี้กับลูกพ่อเนี่ยมันเกินไปนะคะ
ก็ไม่รู้จะตอบคำถามหลานสาวยังไงว่าอ้าวพ่อตัวเองถูกแม่ตัวเองแทงตายลักษณะประมาณนี้ค่ะ
ส่วนตัวผู้ก่อเหตุเนี่ยนะคะพ่อของผู้เสียชีวิตก็เลยบอกว่า
ตั้งแต่เห็นหน้ากันมารู้จักกันมาเป็นสิบกว่าปีคบหากับลูกพ่อเนี่ยนะ
ก็ไม่คิดเลยว่าจะเป็นคนจิตใจโหดร้ายแบบนี้
ลูกพ่อเป็นผู้ชายก็อาจจะมีเกเรบ้างทำให้ภรรยาไม่สบายใจบ้าง
แต่ปัญหาครอบครัวตัวพ่อเองตัวยาดก็ไม่ได้มีใครยุ่ง
แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยไม่ว่าจะมีปัญหาอะไรภายในครอบครัวก็ตาม
แต่ทำไมจุดจบต้องถึงขั้นฆ่ากันตายแบบนี้

ปากเสียงกัน อีตอนโควิดช่วงแรกเขาไปอยู่บ้าน
โคราชก็เคยเห็นว่าเขาอะไรกัน ไอ้เรื่องนี้พ่อพ่อก็ไม่ได้ห้ามอะไรเขาถือว่าเรื่องเรื่องครอบครัว พ่อก็ไม่ ค่ะเข้าใจ
แต่ไม่ได้คิดว่าจะเหตุรุนแรงขนาดนี้ มันก็ไม่น่าทำ
แล้วได้เจอหน้าลูกสะใภ้หรือยัง ไม่ดูไปดูมันไหมข้อนี้ ไม่รู้ ก็ไม่ทราบครับเพราะเขาอยู่ด้วยกันเพราะว่าเราไม่ค่อยได้สนิทกันนะครับต่างคนก็ต่างอยู่กันคนละที่ ครับผมโดยประมาณ ค่ะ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
พูดถึงลูกชายเรามันก็ไม่ดี
เพื่อนฝูงติดเพื่อนติดฝูง
พ่อของผู้ตายก็เลยบอกว่าอยากจะให้ลูกสะพ้ายที่เป็นผู้ต้องหาค่ะ
รับสารภาพซะเถอะแล้วก็รับโทษตามกฎหมายไปนะคะ
ส่วนหลานหลานสาวเนี่ยค่ะที่เพิ่งอายุแค่ไม่เท่าไหร่เองนะสามขวบเองเนี่ยนะคะ
พ่อของผู้ตายบอกว่าเดี๋ยวดูแลเองเดี๋ยวยาดจะเลี้ยงให้
ก็ไม่ได้ติดใจการเสียชีวิตอะไร
ก็อยากให้นำร่างลูกชายไปประกอบพิธีทางศาสนาที่บ้านเกิดให้เร็วที่สุด
ทางตำรวจบอกว่าเดี๋ยวขอชนะสูตรก่อนนะคะ
นิติเวชโรงพยาบาลตำรวจแพทย์ยังไม่ได้ระบุสาเหตุการเสียชีวิต
ตำรวจสพบางละมุงบอกว่าเบื้องต้นก็แจ้งข้อหา
ภรรยาของผู้เสียชีวิตนะคะข้อหาฆ่าคนตายนะคะ